จะแต่งงานไปหมาดก็มีดราม่าให้เรามาติดตามกันอีกแล้วนะคะ
ซึ่งชุดเจ้าสาวของเธอนี่แหละมันเป็นเจ้าปัญหาอ่า
คือจะบอกว่าชุดเจ้าสาวของน้ำหวานเนี่ยเขาแหวกลึกเต้าจนเกินงาม
ซึ่งบรรดาเหล่าโซเชียลเนี่ยเขาก็มาแสดงความคิดเห็นว่า
แต่สำหรับเจ้าสาวป้ายแดงอย่างน้ำหวานเองเจอแบบนี้จะนอยหรือเปล่า

ก็มีน้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบปรึกษาบ้างว่าแบบเฮ้ย
หนูแบบมันมันมันขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าสิ่งที่หนูทำ
สิ่งที่หนูคิดหนูก็แบบก็พูดอย่างนี้แบบงานอีเวนต์อื่นอะ
หนูโป๊กว่านี้อีกอะแล้วแบบแล้วทำไมจะต้องมาเป็นเจาะจง
เรื่องชุดงานแต่งงานของหนูอันนี้ด้วยทำมาทำมาถล่มอะไรชุดหนู
หนูก็แค่แบบอยากจะจัดงานงานนึงให้มันแบบ
เหมือนเป็นตามความฝันของผู้หญิงคนคนนึงแค่นั้นเอง
ส่วนที่คว้านลึกสำหรับหนูหนูไม่ติด
แล้วก็ทางบ้านก็ไม่ติดแล้วก็ทางทางแฟนหนูเองก็ไม่ติด
การที่เราอยากจะแต่งงานมันแค่ครั้งเดียวในชีวิต
และหนูก็แค่คิดว่า คนเราคนเรามันไม่เผื่อแต่งรอบสองอยู่แล้วอะ
ถูกป่ะมันไม่เผื่อแต่งคือหนูก็แค่คิดว่าเอ้ย
แต่งครั้งเดียวในชีวิตและหนูก็แค่อยากจะทำอะไรที่ไม่เหมือนงานงานอื่น
ใช่ค่ะเขาอยากแบบมันเป็นงานของเขา
เขาก็อยากแบบนี้เป็นสไตล์ของเขานะ แต่ดิฉันว่าไม่ควรนะดูแล้ว
ยังไงไม่ควรไปยุ่งเรื่องของเขาจริง มันงานแต่งงานเขามันก็เรื่องของเขาเออสวยมีความสุข
มาก็ห้ามไม่ได้นะความคิดคนแต่ก็อย่าไปโพสต์ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาจะดีกว่า เป็นกำลังใจให้เนาะวันหนึ่งที่เจ้าสาวจะได้แบบผุดผ่องกันขนาดนี้